อีกหนึ่งเรื่องไม่ใช่เรื่องของอาหารการกินแต่เค็มคลุ้งทีเดียวคุณผู้ชม
คือผู้หญิงคนหนึ่งไปจอดรถเอาไว้ในพื้นที่ในหมู่บ้าน
ไม่ได้ขวางบ้านใครแต่ดันไปจอดทับที่ที่มีคนเคยจอดประจำ
สิ่งที่เขาทำคืออะไรไปชมภาพเลยครับ
นี่ฮะ ผู้ชายอาจจะไม่ทราบนะหมู่บ้านนี้เขามีกล้องวงจรปิด
ทุกอย่างนี่คือหลักฐานสำคัญทำให้เราเห็น
ผู้หญิงคนนี้เขาก็เห็นว่าเพื่อนบ้านผู้ชายคนนี้

จากภาพนะฮะผู้ชายคนนี้ขับเก๋งสีขาวไปจอดข้างกำแพงครับ

อยู่ทราบทีหลังก็คือเป็นรถของนางสาววิภาวันจันเพชรอายุยี่สิบหก
จอดอยู่ชิดกำแพงไม่ได้ขวางทางเข้าบ้านใคร
จากนั้นผู้ชายคนนี้เดินข้ามเข้าไปที่บ้าน
แล้วออกมาพร้อมกับขวดน้ำปลาอะเดินเข้าไปแล้วในบ้านปุ๊บ
พักออกมาพร้อมกับขวดน้ำปลาแล้วขึ้นไปขับรถ
จอดข้างรถเธอก่อนที่จะเหยาะความอร่อย
ในขวดน้ำปลาใส่ที่รถของเธอ เหยาะไปทั่วรถจนมันเหม็นมันคุ้งไปหมดนะฮะ
หลังจากก่อเหตุผู้ชายคนนี้ก็ขับรถกลับออกไปจอดในบ้านนะครับ
ซึ่งในบ้านก็จอดได้ ในบ้านของตัวเองก็จอดได้
ก็จอดได้ แต่ก็อยากจอดตรงนี้ไง
ก็เคยจอดประจำ ก็จอดประจำก็โมโหอันนั้น
รู้เหรอว่าที่เขาจอดประจำ แต่เป็นที่ส่วนกลางนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านที่จังหวัดชนบุรีครับ
พอตอนเช้าผู้หญิงคนนี้กลับมาที่รถเฮ้ยทำไมมันกลิ่นเค็มขนาดนี้
คุณผู้ชมดูภาพนี่คือที่ส่วนกลางข้างกำแพงนะครับเธอก็เลยเห็นร่องรอยของน้ำปลาแห้งเกราะเต็มไปหมดเลย
เสียหายเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเพราะน้ำปลาคงไม่ได้กัดสีเท่าไหร่นะฮะ
แต่ว่ายอมไม่ได้เอาเรื่องแน่นอนนะครับคราวหน้าเธอคงจะจอดแบบ ไม่อยากจะโดนอีกนะฮะ
หรือว่าถ้าเกิดคนอื่นมาจอดแล้วถ้าเกิดโดนแกล้งแบบนี้อีกทั้งที่มันเป็นที่ที่อนุญาตให้จอดได้เป็นที่ส่วนกลาง
ก็เลยนำเรื่องนี้เป็นคลิปนี้ไปแจ้งความที่โรงพักนะฮะตำรวจทำงานไวครับนะฮะ
ก็มีหลักฐานเป็นคลิปนี้ก็เลยเรียกเพื่อนบ้านไปนะไปเจรจากันนะฮะ
เพื่อนบ้านที่ก่อเหตุยอมรับเป็นคนทำจริงนะขออนุญาตเบอร์ภาพเอาไว้นะ
เพราะโมโหที่ผู้หญิงคนนี้ไปจอด รถฝั่งตรงข้ามบ้านของเขาแม้ว่าจุดนั้นไม่ได้ขวางทางเข้าบ้านเขา
แต่เขาจอดประจำแต่ก็ขอโทษแล้วกันขอโทษกับสิ่งที่ทำ
รวมทั้งจะชดใช้ค่าเสียหายให้แล้วกันนะฮะผู้เสียหายยอมรับคำขอโทษครับ
และพอใจที่ตำรวจจับได้แล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรถของเธอหรือว่ารถของใครก็ตาม
ตอนแรกก็ไม่ได้อยากได้คำขอโทษหรืออะไร
อยากให้เขาแบบรับในสิ่งรับรู้ในสิ่งที่เขาทำว่าเราเดือดร้อนนะ
แล้วเขาบอกว่าเขายินดีเขาบอกกับทางตำรวจนะไม่ได้คุยกับเรา
เขาบอกว่าเขายินดีจะรับผิดชอบเขาก็เหมือนเขารับรู้
แต่ก็เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็เหมือนรับรู้แล้วก็แบบ
ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากแค่บอกว่ารับรู้แล้วก็จะรับผิดชอบ
อยากฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับ ใกล้บ้านเรือนเคียงยังไงบ้างครับ
ก็อยู่บ้านใกล้กันเนอะก็มีอะไรก็บอกได้จริงอะ
บอกได้ถ้าเขาบอกเราเราก็ยินดีที่จะแบบถ้ารถขวางเราก็จะเลื่อนให้
ขยับให้แบบนี้ค่ะไม่ไม่อยากให้แบบใช้ทำแบบนี้แบบแกล้งเหมือนกันแกล้งมากกว่า
อืมจริงเพื่อนบ้านกันต้องต้องใจกว้างแล้วจริงคือที่ส่วนกลาง
คุณไม่ใช่เจ้าของคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้
ตำรวจก็เลยไม่ได้มีการดำเนินคดีเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน
ก็อยากจะให้คุยกันแก้ปัญหาดีกว่าแล้วก็ฝากไว้ว่าปัญหาแบบนี้อยากให้คุยกันดี
นะฮะหรือไม่ก็ไปแจ้งนิติบุคคลหมู่บ้านมาเคลียร์ให้ก็ได้
ถ้าตกลงกันไม่ได้ค่อยไปปรึกษาตำรวจอย่าใช้อารมณ์เพราะว่ามันก็จะเสียประวัติแล้วก็เนี่ย
เป็นข่าวเป็นข่าวก็เสียผู้เสียคน เป็นปัญหาโลกแตกนะ
ที่จอดรถในหมู่บ้านแต่ว่า ท้ายที่สุดคุยกันในแก้ปัญหาได้ ถูก ต้อง จริงครับ ใช่ค่ะ